เรื่องข่าวเศร้าของวงการบันเทิงแล้วก็วงการตลกไทยครับที่ต้องสูญเสียตลกอาวุโสไป
ก็คือพ่อดมชวนชื่นด้วยโรคมะเร็งตับในวัย แปดสิบสาม ปีครับ
ทันทีที่ทราบข่าวแจ๊สชวนชื่นและลูกชายคนเล็กรวมไปถึงพี่น้องในครอบครัวตลกชวนชื่นครับ
ก็รีบไปถึงโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
คุณแจ๊ดชวนชื่นเปิดใจกับทีมข่าวมาถึงวันนี้
ร้องไห้จนน้ำตาหมดแล้วนะครับ
ตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาพ่อดมก็เจ็บท้อง
พอไปตรวจคุณหมอก็บอกว่าเป็นมะเร็งตับระยะที่สาม
แต่แจ๊สนั้นไม่อยากให้พ่อโดมเครียด
บอกไปว่าเป็นแค่เนื้องอกเท่านั้น
และพ่อต้องพักรักษาตัวตามที่ลูกขอเท่านั้นนะครับ

และคนรอบข้างเองจะได้ไม่ไปถามว่าพ่อดมเป็นอย่างไรนะครับ
หลังจากนั้นก็พยายามตระเวนหาโรงพยาบาลรักษาคุณพ่อ
ส่งตัวไปรักษาที่เมืองจีนถึงสองรอบแต่ก็ไม่หายครับ
สุดท้ายเดือนพฤศจิกายนก็กลับมารักษาต่อที่เมืองไทย
ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าแม้จะต้องเสียเงินหลายล้านครับ
แต่คุณแจ๊คก็สู้นะแล้วก็ทำใจเอาไว้แล้ว
โดยถือว่าตัวเองและครอบครัวทำหน้าที่ลูกอย่างดีที่สุดแล้วครับ คือไปตรวจเจอใช่ไหมคะเดือนมิถุนายน ใช่ครับไปตรวจเจอแล้วก็ ผมก็ช็อกเหมือนกันแต่ว่า ก็ไม่ได้บอกเขานะจนตอนนี้เขาก็ไม่รู้นะว่าเขาเป็น
อะไรเรานั่งคิดว่าเขาอายุแปดสิบสองแล้วแปดสิบสามแล้วอะ
ซึ่งถ้าไม่มีอาการแบบนี้มาเขาก็ต้อง
ซึ่งถ้าเราบอกไปเรารู้ได้ว่าภูมิต้านทานของเขาคงน้อยมากที่จะที่จะ

อยู่กับใจเลยเพราะไม่หายแต่ก็ทำให้มันดีที่สุด
ดีที่สุดจนจีนเขาบอกรักษามันไม่ไหวแล้ว
ร้องไห้จนไม่รู้จะร้องยังไงแล้ว
คือเราก็ต้องเข้มแข็งเพราะสุดท้ายเราก็ต้องดูแลแม่
ดูแลลูกดูแลเมียเราต่อไป
ไปจีนเขาก็ไม่ใส่ชุดโรงพยาบาลนะเพราะเขาเป็นคนติดหล่อมาก
นอนอยู่ก็ร้องจะกลับบ้าน จนแกซุดจริงแกถึงกลับยอมกลับมาโรงพยาบาลเลย
และล่าสุดนะครับทางครอบครัวชวนชื่นได้
ออกมาเปิดเผยคลิปสั่งเสียของพ่อดม
ที่ถ่ายไว้นะฮะกับสื่อต่างๆเอาไปชมกันเลยครับ ร้องไห้นะทุกคนร้อง นี่เวลาใครตายไม่ต้องมาบอกพ่อนะเพราะพ่อตอนนี้ไม่รู้จะถึงคิวเมื่อไหร่แต่เวลาพ่อตายไม่ต้องร้องไห้นะ
รองเท้าให้พ่อก็รีบ อะซื้อรองเท้าก็ซื้อให้
บอกบอกไอ้แจ๊ดเนี่ยบอกสีขาวไว้คู่หนึ่ง

ก็ขอให้แจ๊สซื้อมาให้อีกคู่หนึ่ง
เป็นสีขาวก็ได้สีอะไรก็ได้
ถ้าไม่มีสีขาวเอาอะไรก็ได้

ตลอดเวลาที่ ที่เราเห็นพ่อดมผ่านทางหน้าจอทีวีนะคะ ยังตลกอยู่เลย

คือเป็นคนน่ารักและเป็นคนอารมณ์ดีตลอดเวลา
สร้างความสุขให้กับทุกคนตลอดเวลาจริง
และอย่างที่พ่อดมได้พูดไว้ในคลิปคุณผู้ชมว่า

ใส่สีชมพูมานะ มาร่วมงานเลยนะ

ทางครอบครัวก็เลยทำตามคำสั่งเสียของคุณพ่อครับ
ในงานสวดพระอภิษฐรรมคุณพ่อที่จะตั้งบำเพ็ญกุศลที่สาราหนึ่ง

แต่ละวันจะมีการแสดงแตกต่างกันไป

คืนที่สองจะเป็นลูกทุ่งรำวง
คืนที่สี่ก็จะเป็นทางด้านของการแสดงตลกคณะชวนชื่นนี่แหละ
และคืนที่ห้าจะเป็นคอนเสิร์ตจากวงของคุณแจ๊ดนะฮะ
วงปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
ชื่อต้องให้น้องมิ้นอ่านเพราะว่าเป็นวงของกุญแจ
ก็จะแสดงให้พ่อเขาถึงแม้คุณแจ๊คบอกว่าจะร้องไห้แบบไม่มีน้ำตาแล้วก็ตาม
แต่ก็อยากที่จะแสดงให้คุณพ่อเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับ
ทุกคนต้องใส่ชุดสีชมพูไปร่วมงาน
ยกเว้นวันชาปนกิจขอให้ใส่แต่สีดำ
คือวันที่พิธี ใส่สีชมพูได้ พิธีสวดพระอภิษฐรรม
คุณพ่อขอไว้แต่ว่าวันเผาก็ขอให้ใส่สีดำแล้วกันนะครับ
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวชวนชื่นด้วย
ถือว่าเป็นตลกรุ่นใหญ่ที่เป็นตำนานของวงการบันเทิงไทยเลยก็ว่าได้
คือหลายคนพูดไว้นะคะว่าคนที่จากไปเขาไปสบายแล้ว
เพราะว่าเขาหมดทุกข์หมดเคราะห์หมดกรรมแล้ว
คนที่ยังมีชีวิตอยู่นี่แหละที่ต้องเข้มแข็ง
แล้วก็ต้องสู้ต่อไปต้องใช้ชีวิตต่อไป
ไทยรัฐทีวีก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวชวนชื่นด้วยนะคะ